ผ่านพ้นวันเลือกตั้งสอสอมาสิบวันแล้วนะครับ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ยังระบุไม่ได้ว่าจะใช้สูตรคำนวณสูตรไหน
ในการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ซึ่งวันนี้มีความเคลื่อนไหวในการที่จะตอบคำถามของสังคมในเรื่องนี้นะครับ
กรกตได้เชิญผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ
มาช่วยหาทางออกเรื่องนี้ติดตามจากรายงานครับ
เพื่อหาข้อสรุปสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ เจ็ดกกตได้เชิญนายประพันธ์นายโกวิทอดีตกรรมการ
ร่างรัฐธรรมนูญเข้าให้ความชัดเจน ซึ่งได้รับการยืนยันว่าสูตรคำนวณมีเพียงสูตรเดียวกำหนดไว้ตั้งแต่ยกร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ที่สำคัญต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ทุกเสียงของประชาชนต้องมีความหมาย ตารางการ
มีรายงานว่าในการหารือครั้งนี้
จากบรรดานักวิชาการที่เผยแพร่สุดคำนวณ
ไม่ว่าจะเป็นพักที่ควรได้รับการจัดสรรจำนวนสอสอ
ต้องได้รับการเลือกตั้งจากสสเขต
และไม่ได้รับการเลือกตั้งจากสสเขต

ในชั้นการยกร่างการคิดสูตรคำนวณสอสอนี้
อยู่บนพื้นฐานว่าไม่ต้องการให้ทุกคะแนนเสียงถูกทิ้งน้ำ
และกำหนดตารางการคำนวณเผยแพร่ผ่านหน้าเว็บไซต์ของกรท.

กุญสือฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลนายวิศนุเครืองามเห็นว่า
การหารือกับกรทคงไม่เพียงพอ
เพราะอีกฝ่ายที่ขาดไม่ได้เพื่อหาทางออกนี้
ที่เป็นฝ่ายปรับแก้สุดคำนวณ

สส สุดท้ายผู้ที่ออก
ชี้ขาดสุดคำนวณนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรกต.
ยกเว้นว่าจะมีใครไปฟ้องศาลว่ากรกตวินิจฉัยผิด
แต่ก็เชื่อว่าเรื่องนี้มีทางออกยังไม่ถึงทางตัน
ถามว่ามีไหมต้องตอบว่ามีเป็นไปไม่ได้ที่มันจะตัน ปัญหาว่าไอ้ที่เรานึกว่าเป็นทางออกนั่นคนก็เชื่อถือหรือไม่ตอนนั้นเนี่ย คือ ทาง ทางออก ที่มูล เหตุอะไร ที่ทำให้คนไม่เชื่อถือคะอาจารย์ถ้าเกิดว่า รัฐบาลเสนอออกไป เออ หรือว่าเป็น เป็นแบบว่าเป็นเป็น คำแนะนำจากอาจารย์ก็ รัฐบาลไม่เสนอหรอกครับไม่มีสิทธิ์ จะไป เสนออะไรใคร ไปเสนอ รัฐบาล ไม่มีวันจะแนะนำไม่มีวันจะเสนอ
ผมก็ไม่มีวันจะไปแนะนำอะไร
สิทธิ์ที่กรกตเขาคิดจะเชิญใครต่อใครมาก็ถูกต้อง
ขณะที่ฝ่ายการเมืองยังให้มุมมองในเรื่องนี้
อย่างนายสมศักดิ์เทพสุทินแก่นำพรรคพลังประชารัฐ
แนะให้กรกตเร่งอธิบายสร้างความเข้าใจ

และควรเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์
รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มาร่วมแก้ปัญหา
เพื่อช่วยให้สถานการณ์คลี่คลาย
ไม่ต้องวิจารณ์กันไปมาว่าวิธีไหนถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนความเคลื่อนไหวการล่ารายชื่อถอดถอนกรกต.

โดยวันนี้นายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจานิว
แก่นนำแนวร่วมประชาชนเพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรม

บุกถิ่นกรกตเพื่อรอรับรายชื่อถอดถอนเพิ่มเติม
พร้อมเปิดเผยล่าสุดมีประชาชนร่วมลงชื่อถอดถอนแล้ว

จากที่ตั้งเป้าไว้ สองหมื่น รายชื่อ
ก่อนยื่นให้คณะกรรมการปปชพิจารณา สิบ เมษายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน